สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าระยะนี้นะคะประเทศไทยของเราจะกลับมามีแดดร้อนจ้าอีกครั้ง
ฝนเริ่มน้อยลงแต่ว่าความชื้นในอากาศยังคงสูง
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องระวังความชื้นที่อาจทำให้เกิดเชื้อราค่ะ
คุณผู้ชมภาคเหนือในระยะนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ
ดินมีความชื้นสูงเกษตรกรต้องเร่งระบายน้ำออกจากแปลงปลูก
ระวังโรคฉี่หนูและควรกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแรงค่ะ
ขณะที่ภาคอีสานฝนเยอะไม่แพ้กันค่ะ
ดินมีความชื้นสูงเกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อราและฉี่หนูค่ะ
ขณะที่ภาคกลางนะคะยังคงพบฝนตกได้ในบางพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรเร่งระบายน้ำออกจากแปลงปลูก
ระวังโรคพืชจากเชื้อราผู้เลี้ยงปลากระชังต้องระวังน้ำเปลี่ยนสภาพกันด้วย
ขณะที่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นภาครับลมนะคะ
เร่งระบายน้ำออกจากแปลงปลูกระวังธรรมชาตินะคะภัยธรรมชาติผู้เลี้ยงโคกระบือ

ส่วนภาคใต้นะคะในระยะนี้ทะเลทั้งสองฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
เกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำและระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ประเทศมองโกเลียนะคะ
ท้องฟ้าไม่สวยเหมือนที่เคยค่ะ
เพราะว่าถูกพายุทรายพัดเข้าถล่มทำให้ทัศนวิสัยย่ำแย่ค่ะคุณผู้ชม
พายุทรายแบบนี้นะคะถือเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ